ท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งสมาชิกอบจเนี่ยมีขึ้นยี่สิบธันวาคมนะฮะ วันอาทิตย์นะฮะยี่สิบธันวาคม ค่ะ
วันนี้ที่นครสวรรค์นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับไปช่วยผู้สมัครของคณะก้าวหน้าหาเสียงเลือกตั้ง
ก็ไปเจอกับกลุ่มปกป้องสถาบันที่นั่นนะครับไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองเขตหนึ่งที่เคารพรักทุกท่าน เขตหนึ่งอำเภอเมืองนครสวรรค์

บรรยากาศที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าไปนครสวรรค์นะครับ
ไปช่วยผู้สมัครเลือกตั้งนายกอบจของคณะก้าวหน้าหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็มีกลุ่มปกป้องสถาบันนครสวรรค์เนี่ย
พอรู้ข่าวว่านายธนทรกับคณะจะมาเนี่ยก็มาตามลักษณะอย่างที่เห็นฮะ
มีชูป้ายข้อความประท้วง มีโทรโข่งมีลำโพงอะไรมาแล้วก็เปิดเพลงอะไรพวกนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ค่ะแต่ว่าขบวนหาเสียงก็เดินหน้านะคะ นายธนาธรก็ประสัยว่าถึงจะมีกลุ่มที่เห็นต่าง ครับ
ก็จะลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงในทุกจังหวัด
ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอย่ามาคุกคามกัน
ก็เชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ
ก็ขบวนวนรอบเมืองอะค่ะแล้วก็เดินทางต่อไป
อำเภอเมืองชุมแสงอำเภอหนองบัวช่วยลูกทีมคณะก้าวหน้าหาเสียง
แล้วก็ไปต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
แต่ทีนี้ค่ะก็มีกลุ่มที่ตามไปต่อว่านายธนทร
ตอนที่ลงพื้นที่ในตลาดด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะก็คือมีคนไปต่อว่านายธนทรกาดก็เลยไปห้าม